แน่นอนนะฮะสงกรานต์แบบนี้คนเล่นน้ำนักการเมืองก็ไปเล่นด้วยนะฮะเพราะว่าต้องการจะไปหาเสียงในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งวันก่อนท่านพลเอกประยุทธ์ไปเล่นสงกรานต์
กับนักท่องเที่ยวในกรุงเทพย่านเข้าสาร
ล่าสุดผลเอกประวิทย์เอาบ้างครับไปอยู่ขอนแก่น
คนตกใจอ้าวท่านมาได้ยังไงอุ้ยเซอร์ไพรส์กันใหญ่เอาไปดูบรรยากาศที่ขอนแก่นกันหน่อยคุณผู้ชมครับคนเล่นน้ำเยอะขอนแก่นนะนะฮะอย่างที่บอกเป็นไฮไลท์
แล้วก็แลนด์มาร์คของอีสานเลยนะชาวขอนแก่นตื่นตกใจแต่ไม่ได้มาเป็นตัวไง วิดีโอคอลไปนี่ฮะวิดีโอคอลให้เห็นหน้าค่าตาคนก็อ้าวท่านพลเอกประวิตร
ขึ้นจอทักทายชาวบ้านกลางเวทีรำวงคนรำวงกันอยู่ตกใจ มีหน้าท่านโผล่ขึ้นมาแบบนี้ ค่ะ
ถนนข้าวเหนียวนะฮะลุงป้อมโชว์ตัวผ่าน
วีดีโอคอร์ครับอวยพรมีความสุขวันขึ้น
ปีใหม่ไทยวันสงการคนก็รับพรกันไป
แต่สุดท้ายก็ยังไม่ทิ้งไลน์อ้อนวอน
อย่าลืมให้ชาวขอนแก่นเลือกพลังประชารัฐด้วยนะ
รับปากนะถ้าเกิดว่าได้เป็นนายกจะดูแลอย่างดี
และชาวอีสานจะดูแลเต็มที่เลย
คนก็เฮบางคนก็โหร้องอะไรกันไป
ปรบมือบางคนก็ยินดีกันไปนะครับ